เขาบอกว่าต้นกระบุกมันออกดอก
แต่การออกดอกครั้งนี้ไม่ธรรมดา

โอ้โหยกมือไหว้อย่างนี้เลยนะ
โอ้โหชาวบ้านเขามาดูกันดีครับ
เขาบอกว่าดอกระบุขนาดใหญ่
ลักษณะมันคล้ายกับเสียญพญานาค
งานนี้ไม่รอแล้วจ้า
ขอรีบมากันเลยดีกว่า

เขาบอกว่าก่อนจะทำการจุด

เปิดทางนำโชคนำลาบมาให้
เอาล่ะคุณผู้ชมดูกันไปเรื่อย

เหมือนอย่างที่ชาวบ้านเขาจินตนาการไหม

ดอกกระบุกหน้าตาจริงมันเป็นยังไง

แต่ที่เห็นอยู่เนี่ยชาวบ้านเขาเชื่อว่า
ออกมาอย่างนี้มันคล้ายกับพญานาค
แล้วไอ้การจุดทูปเสียงทายของเขา
มันก็ได้บางสิ่งบางอย่างกลับไป
ไม่รู้ล่ะจะสมจิตสมใจหรือเปล่า

ระหว่างที่เขาเดินเข้าไปในสวนเนี่ยนะฮะ

ไอ้ดอกกระบุกขนาดใหญ่มันมีลักษณะคล้ายเสียญพญานาค

แล้วยิ่งแปลกไปกว่านั้นนี่ออกมาเป็นแบบนี้
ทำไมมันออกดอกมาเป็นแบบแท่งอย่างนี้คะ

เป็นทูบเสี่ยงทายที่เขาจุดเอาไว้น้องใบตอ
นึกว่าออกมาเป็นแบบนี้โถเอ้ย
แต่ก็ไม่รู้ล่ะจะให้โชคให้ลาบหรือเปล่า
ก็แล้วแต่วิจารณญาณแล้วแต่การลงทุนของแต่ละคน
ค่ะเออก็ไปไหว้กันไปตามความเชื่อนะ